นี้คนที่ ไว้ใจสุดท้ายร้ายที่สุดจริงๆค่ะ ร้านที่เขาขายพวกแบบ ครับ ยังไงฮะ
ผลทางการเกษตรขายฟักทองขายมะนาวอยู่ริมถนนเนี่ย
ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมของที่ร้านหายบ่อยช่วงไหนมะนาวแพงนะคุณ
หายไปทั้งกระสอบเลยเจ้าของร้านเลยติดกล้องวงจรปิด
คราวนี้โป๊ะเช๊ะเลย คนที่มาขโมยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม โอ้โห
คือคนกันเองแถวนี้แหละคุณพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเอ้าขโมยกันเอง
เจ็บใจไหมคุณ ก็นั่นน่ะสิเจ็บใจสิคะเนี่ย
อุตส่าห์ไว้ใจขายของอยู่ติดติดกันแท้มาทำกันได้
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยผู้ชายคนนี้นี่มาเปิดผ้าใบดู
มุดมุดมุดเข้าไปทำอะไรเข้าไปดูว่าข้างในร้านมีอะไรบ้าง
โอ้โหพืชผลทางการเกษตรมีฟักทองลูกนึง
ลูกใหญ่นะคุณ นี่ยกไปแล้วฮะยกไปแล้วฟักทองฮะ ครับลูกละห้าหกโลอะคุณผู้ ชมคิดดูแล้วกัน
ไปเลือกเอามาลูกโตเลยแล้วก็อุ้มเดินหนีหายไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ริมถนนพะหนโยธิน
ข้างตลาดเช้าที่แม่สายของเชียงราย
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับเจ้าของแผงขายฟักทองฟักหม่นเนี่ยนะคะ
คือคุณสมชายมาเยอะเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมเนี่ยนะขายของตรงนี้มาอุ้ยห้าหกปีแล้วแหละขายมานานแล้ว
พืชผลทางการเกษตรสินค้าต่างผมก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้
เอาผ้าใบคลุมไว้ โอ้โหแต่ผลเขาใหญ่ทั้งนั้นนะคุณนะ
ก็ดูสิก็ลูกนึงมันต้องห้าโลแน่แล้วที่ผ่านมา
มีขโมยมาขโมยประจำเลยแล้วแต่เลยแต่ละครั้ง
จะเอาเยอะเอาน้อยบางทีนะคุณช่วงที่แบบมะนาวแพงเนี่ยนะ
ยกกระสอบไปทั้งกระสอบเลยค่ะ โอ้กระสอบหนึ่งมีสักยี่สิบโลนะคุณ
ก็สอบเป็นพันอะ มะนาวหายไปอะค่ะส่วนฟักทองเนี่ย เออเป็นพัน
เอาโดนไปโลหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทถ้าห้าโลนี่อุ๊ยร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะคะ
ก็คาดว่าเขาคงเอาไปขายต่อคุณ ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยตอนนั้นไม่ได้ติดกล้องวงจรปิดไง
ใครนะมันมาขโมยมาขโมยเอาติดกล้องวงจรปิดให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยละกัน
จะได้รู้โป๊ะเช๊ะเลยค่ะพอฟักทองหายไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
อ้าวผัวของแม่ค้าร้านข้างใกล้กันนี่แหละครับ
แต่ช่วงที่หายช่วงนั้นมันยังไม่ได้ติดกล้องอะครับครับกล้องกำลังเอามาติดเมื่อ ปลายปีที่ผ่านมา
ก่อนฟักทองพวกนี้มันก็มันมีราคาครับแก่นนึงก็มันก็จะเป็นลูกใหญ่ครับผม
เขาเอาไปก็เอาไปขายต่อมันจะขายต่อราคาถูกมีพวกมะนาวมะนาวก็แพงเหมือนกันครับ
มะนาวนี้เอาไปยังไง กระสอบประมาณเท่าไหร่ฮะ มะนาวก็ยกถุงไปเลยครับผม ประมาณยี่สิบโลครับ
คาครับ พันกว่าบาทครับ ช่วงที่ไปเตือนนี้ตัวเจ้าตัวไม่อยู่ครับผมอยู่แค่ภรรยาเขาครับ เลยเตือน ภรรยาเขาให้ไปบอกเขาอีกทีหนึ่งครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า แล้วภรรยาเขาได้บอกเขาไหมฮะ
คุณผู้ชมฮะแล้วจริงมีร้านค้าร้านอื่นที่มีข้าวของหายไปบ้างนะ

เดียวกันหรือเปล่าแต่คราวนี้โป๊เช๊ะนะฮะ
และอย่างที่เมื่อกี้ผู้เสียหาย
พูดไปถึงภรรยาของคนก่อเหตุ
ที่มาที่ไปมันเกิดขึ้นแบบนี้คุณ
คือภรรยาของคนก่อเหตุเนี่ย

พบฟักทองลูกใหญ่อยู่ที่บ้านหนึ่งลูก

ก็เลยมาถามพ่อค้าร้านฟักทองบอกว่า

ต้องสืบไปสืบมาจนกระทั่งดูกล้องวงจรปิด
เอ้า สามีตัวดีของฉันไปเอามานี่เอง

แล้วฝั่งแม่ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่า
เอาจริงนะผัวติดเหล้าแล้วก็ชอบเล่นการพนันด้วย
ที่ผ่านมาผัวฉันเนี่ยก็ไปขโมยของคนอื่นมาหลายรอบแล้วแหละ
ไม่ใช่ฉันไม่บอกผัวนะบอกไปแล้วแต่ก็ไม่ฟังเลย
ไม่รู้จะทำยังไงฉันก็ต้องปล่อยเลยตามเลย
คุณผู้ชมทีนี้ทางเจ้าของร้านฝั่งที่เขาโดนขโมย
ถามว่ายังไงคุณจะเอายังไงคุณจะแจ้งความดำเนินคดีเลยไหม
ไม่เอาอะสงสารสงสารเมียพี่เขาอะ
เพราะว่าเมียพี่เขามีลูกสามคนไม่อยากจะเอาเรื่องหรอก
สมมุติผมเอาเรื่องมาผัวเขาติดคุกไปโดนปรับไป

ทีนี้ก็ฝากบอกไว้ว่าอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ

ถ้าเกิดเกินกว่านิสัยมันจะกลายเป็นอะไรนะคุณผู้ชม
นี่แหละแล้วไม่ใช่แค่ฟักทองลูกเล็กไง

คนอื่นเขาไม่ใจดีแบบร้านฟักทองนี้แล้วนะ

เราก็ต้องเข้าใจนะทางนู้นเขาก็ต้องค้าขายเหมือนกันนะฮะ